คุณผู้ชมครับมีเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับก็มีทางฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไปแจ้งความก่อนค่ะอ่าเรามาเราฟังทั้งสองฝั่งนะฮะคือทีแรกเนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องของต้นไม้ไปไปมามาเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะแต่ฝั่งที่ไปแจ้งความอ้างว่าเพื่อนบ้านเนี่ยขู่เขาจะใช้ปืนยิงกรอกปากนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขึ้น อันนั้นคือเพื่อนบ้านนะฮะเขาได้ยินเสียงอะไรกันเนี่ย
มึงกูกูจะตัดไม่ตัดอะไรเนี่ยเขาเลยออกมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะอุ้ยนู่นตะโกนเสียงดังอยู่ตรงนู้นเพื่อนบ้านนะฮะที่เขามาดูกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ช่วงกลางดึกวันพุธที่ผ่านมานะครับห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ
บอกว่าเธอคือคู่กรณี ตามเสียงเอะอะเสียงดังตรงนี้เนี่ย คู่กรณีของเธอชื่อวัลภาทะเลาะกันมาเป็นเดือน

เธอบอกคู่กรณีเธอเนี่ยชื่อวัลภาทะเลาะเป็นเดือนและปมเหตุคือต้นไม้ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยปลูกล้ำมาในเขตบ้านเธอ
ก่อนหน้านี้เธอก็บ่นปัญหานี้ให้กับลูกของเธอฟัง แต่เสียงบ่นของเธอมันอาจจะดังไปหน่อย
เพื่อนบ้านได้ยินก็เลยมาต่อว่าเธอ นี่เห็นไหม อันนี้ตัดบ้างแล้วนะฮะ
นี่ครับคือบ้านสองหลังเนี่ยกำแพงติดกันแบบนี้
ฝั่งนู้นซ้ายมือเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะหน่อย ไป
แล้วฝั่งขวามือนี่คือน่าจะของคุณวิไลวันที่เขาไปแจ้งความ
เธอบอกเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยต้นไม้มันล้ำมาฝั่งบ้านเธอเธอก็บ่นกับลูก
บ่นเสียงดังไปหน่อยฝั่งนั้นได้ยินก็เลยเดินมาว่าเธอ
เธอก็ยอมไม่ได้ถูกว่าเธอก็เลยด่ากลับไปทำให้สามีของฝั่งบ้านที่มีต้นไม้ล้ำเข้ามาเนี่ย
ไปเอามีดมาตัดต้นไม้เจ้าปัญหาทิ้ง
แต่คุณวิไลวันบอกตัดไม่ตัดเปล่าพอตัดเสร็จปุ๊บพูดทิ้งท้ายเอาไว้
บอกถ้ายังพูดมากอีกนะเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงกรอกปากเลย
เธอก็กลัวฮะเธอก็เลยมาแจ้งความ

เราไม่มีปัญหากับใครเลยทำไมเขามีปัญหากับเราเรื่องอะไร ผ้าเลยเขาบอกว่า ว่ามึงจะจบไหมถ้ากูคืนแต่
อะหนูก็บอกว่าอะจอด
ถ้าคุณตัดว่าถ้ามึงไม่จบกูจะเอาปืนกอกปากมึง
เราก็ไปคุยกับคุณวรภานะฮะคู่กรณีของคุณวิรัยวัลที่ไปแจ้งความนี่
บ้านหลังที่มีต้นไม้นะ คือคุณวรภาเนี่ยบอกว่าต้นไม้ที่บ้านเธอมีจริง
และเธอตัดเป็นประจำแต่ก็ยังถูกต่อว่ามาเรื่อย
ว่ากิ่งเนี่ยมันล้ำไปบ้านเขาจนกระทั่งช่วงดึกวันนั้นนั่นแหละ
วันเกิดเหตุในคลิป มีเสียงทะเลาะกันมาจากทางบ้านคู่กรณี
จับใจความได้ว่าด่ากันเรื่องต้นไม้ ทำให้ เธอก็ไม่พอใจ
แล้วก็เลยเข้าไปตอบโต้ แล้วสามีของเธอก็เลยออกไปตัดต้นไม้
แต่คู่กรณีก็ยังไม่ยอมหยุดนะ ก็โมโหก็เลยด่ากลับไป
แล้วก็ขู่ไป ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งลูกสาวคู่กรณีก็มาขอโทษแล้ว
มาขอโทษฝั่งเธอแล้วก็ถือว่าเออก็แยกย้ายกันไปก็จบกันไป
ตอนที่ทะเลาะกันหน้าบ้านนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ไปตัดต้นไม้ นี่ฮะ
เอาเป็นว่าเนี่ยเขาก็เหมือนคือทางฝั่งคุณวรภาบอกว่า
ความจริงแล้วปัญหาคืนนั้นมันจบแล้ว
แล้วลูกสาวของคุณวิรัยวัลเนี่ยยังมาขอโทษฝั่งเธอเลย
ก็จบกันไปแล้ว แล้วที่ผ่านมาเพื่อนบ้านอีกหลายหลังเนี่ย
เขาก็ต้องทนกับพฤติกรรมของคู่กรณีมาตลอดเหมือนกัน
ดื่มเหล้าด้วยส่งเสียงดังด้วยอย่างบ้านเธออยู่ใกล้เนี่ย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องแก้ปัญหาด้วยการสร้างกำแพงให้มันสูงขึ้นมา
และเห็นปลูกต้นไม้เยอะเนี่ย เพื่อตัดเสียงรบกวนจากบ้านของฝั่งวิไลวัน
ดื่มเหล้าแล้วชอบส่งเสียงดัง แต่ ปลูกต้นไม้ให้มันสูงขึ้นแล้ว
ทำกำแพงให้สูงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
เสียงก็ยังดังอยู่นะฮะส่วนตัวเชื่อว่าคู่กรณีที่ไปแจ้งความเนี่ย
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางจิตหรือเปล่า
คือบอกเขาถ้าเขามีสมองหรือจิตที่ไม่ปกติอย่างนี้
อยากให้เขารับรักษา ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยประจำอะ
ตอนแรกเราก็ปล่อยวางเพื่อที่เดี๋ยวเขาก็เงียบไปเอง
แต่อันนี้ผลกระทบมันมาถึงเราแล้วอย่างนี้อยากให้เอาไปรักษาดีกว่า
คืออยากให้ให้ครอบครัวพาไปรักษาหน่อย ใช่ค่ะใช่อยากให้ครอบครัวรักษา